ช่วงนี้อากาศเย็นจากประเทศจีนแผลลงมาปกคลุม
อุณหภูมิลดไป สองถึงสาม องศาเซลเซียสดังนั้น
คนที่อยู่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนต้องดูแลสุขภาพของท่าน
ไม่ว่าคนก็ตามหรือว่าสัตว์ก็ตามต้องดูแลเหมือนกัน
อย่างช้างตัวเบอร์เริ่มเลยยังหนาวสั่นระลิกเลย
เขาบอกต้องเอาผ้าห่มผืนยักษ์ห่มให้ช้างด้วย
หมู่บ้านนี้นะฮะเป็นหมู่บ้านชาวไทยภูเขาเผ่ามงค์ใจกลางอุทยานแห่งชาติ
ภูหินร่องกล้าซึ่งสวยงามแบบนี้
อากาศหนาวเย็นลมพัดตลอดเวลา
ทำให้นักเรียนของโรงเรียนบ้านห้วยน้ำใสสาขาร้องกล้าวิทยา
ขออภัยร่องกล้าวิทยาต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่หนาวเย็น
อุณหภูมิอยู่ที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ตอนนี้เด็กก็ต้องโอ๊ยหนาวครับครู
ครูก็ต้องเอาเตามาจุดในห้องเลยนะให้เด็กได้ผิง
แต่คุณครูต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะฟืนไฟอันตราย
ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดจริงเป็นห่วงสุขภาพของน้อง
แล้วก็คุณครูรวมถึงผู้ปกครองทุกคนด้วยนะฮะ
อย่างที่บอกไปนอกจากคนจะหนาวแล้วช้างก็หนาวครับ
ที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะเขาบอกว่าต้องก่อไฟ
เพื่อที่จะให้ไออุ่นแก่ช้างเพราะที่นี่เนี่ยคือช้างแก่ช้างเจ็บช้างป่วย
ตำบลแม่บรามอำเภอแม่บริมจังหวัดเชียงใหม่ มีอยู่หลายตัว
มีช้างแก่ที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบถึงแปดสิบ ปีจำนวน ยี่สิบ เชือกนะฮะ
หลังจากอากาศอุณหภูมิมันลดลงอย่างรวดเร็ว
ช้างบางตัวใช้ตัวนะเพราะว่าเป็นช้างเลี้ยงถูกต้องไหมนะฮะ
ช้างบางตัวถึงกับยืนสั่นระริกเลยนะฮะ
ควานช้างก็เร่งก่อกองไฟเพื่อให้คลายหนาว
อีกทั้งยังต้องนำผ้าห่มผืนเริ่มเทิมเลยนะฮะ
ห่มให้ความอบอุ่นกับช้างแก่เหล่านี้นะครับ
ช้างทั้งหมดจะต้องถูกดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพราะว่ามีช้างแก่บางตัวไม่สามารถที่จะทนอากาศหนาวเย็น
ที่อุณหภูมิมันลดลงอย่างรวดเร็วแบบนี้นะฮะ

ผู้แก่ผู้เท่าก็ต้องดูแลสุขภาพนะครับ
ก็มีคนใจดีใจบุญเอาผ้าห่มกันหนาวไปแจกแล้วนะฮะ